ตอนนี้หลายคนสนใจหันมาเลี้ยงตั๊กกะแตนปาทังก้า
เพราะว่านี่ค่ะหนุ่มเกษตรกรเขาหันมาเลี้ยงตะกะแตนพาทังก้าโมจีนขาย
โกยรายได้ครึ่งแสน
ช่วงนี้อ่านข่าวคนเลี้ยงตะกะแตนปาทังก้าเยอะ
แล้วรายได้ดีเพราะว่าราคาขายเขาดี
เกษตรกรบ้านโพนงามตะบนนาทรายอำเภอเมืองจังหวัดนครพนม
เลี้ยงตะกะแตนปะทังก้าโมจีนนะคะเพื่อขยายพันธุ์ขายไข่
มันมีมูลค่าราคาสูงนะ
แล้วกลายเป็นอาชีพที่มาแรงในช่วงนี้
สามารถสร้างรายได้ได้ดีแล้วก็เตรียมพื้นที่ขยายเปิดฟาร์มมาตรฐาน
เพื่อเพิ่มรายได้และรองรับออเดอร์ที่มีคนติดต่อซื้อมาแบบจำนวนมากเลย
นี่ค่ะคุณสมจิตฤทธิปะ
เกษตรกรเลี้ยงตะกะแตนปาทังก้าโมจีเนี่ยนะ
เขาบอกว่าตัวเขาชอบทำการเกษตร
ลองผิดลองถูกมาก็หลากหลายอาชีพ
จนเมื่อ สองถึงสาม เดือนที่ผ่านมาเขาค้นคว้าว่า
ค้นพบว่ามีอาชีพการเลี้ยงตะกะแตนปลาทังก้าโมจีน
ทดลองเลยสั่งซื้อไข่ตะกะแตนมา
ทำเลี้ยงแบบทำทำคอกเป็นตะข่ายก่อน

ใช้เวลาประมาณสิบห้าวันในการเพาะพันธุ์
ได้ลูกตั๊กกะแตนมาประมาณ หนึ่งพัน ถึง สองพัน ตัวเลย
ทำการเลี้ยงขยายพันธุ์ให้อาหารก็เน้นพวกย่าแล้วก็ใบต้นกล้วยนะคะ
ก็ดูแลประมาณยี่สิบวันจะสามารถขยายพันธุ์ได้เพิ่ม
จากนั้นจะใช้ถาดใส่ทรายผสมน้ำให้ชุ่มเลยเอาไปวาง
อันนี้เพื่อให้เป็นที่วางไข่ค่ะคุณ
ประมาณ สองถึงสาม วันจะเก็บไข่ต่อครั้ง
แล้วก็จะเอามาขยายพันธุ์ต่อ
คือพอไข่ปุ๊บขยายพันธุ์ไข่ปุ๊บขยายพันธุ์
ก็สามารถเพิ่มปริมาณพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ได้
ขี่ขี่ซ้อนอันนี้ต้องเล่าให้ฟังเป็นพฤติกรรมมันนะ ค่ะ
ตัวผู้นั้นที่ขึ้นขี่อยู่ข้างบนคือตัวผู้มันจะตัวเล็กกว่าตัวเมีย
คือเขาบอกว่าจริงมันเป็นการเลี้ยงที่ไม่ได้ยาก
เวลา ไข่ก็ คือ เนี่ย ไข่ลง แบบนี้เลย ทรายแห้งก็ ไข่ แถม ต้นทุนนี้ต่ำด้วยแล้วมัน ขาย ได้ทั้งตัวขายได้ ทั้งไข่ใช่ไหม
ก็จะมีพ่อค้าแม่ค้ามารับซื้อไป
ซึ่งบอกเลยว่ากำลังวางแนวทางทำฟาร์มแบบมาตรฐานที่บอกค่ะ
ใครสนใจสั่งซื้อติดต่อไปได้เลยนะคะ
หรือว่าอยากจะไปสอบถามรายละเอียดเรื่องการเลี้ยงตะกะแตน
เขายินดีให้คำแนะนำนะคะโทรสอบถามได้นี่อันนี้ไข่นะ
มันไข่เป็นแบบนี้นี่หมายเลขโทรศัพท์ด้านล่าง
คุณชิสาจำได้ไหมราคาไข่ของตะกะแตนเท่าไหร่ที่เราเล่า กิโลละหมื่นค่ะ

ใช่ตัวมันก็ไม่ได้ถูกตัวมัน โลละห้า พันใช่ ตีต้นต้นลงแล้วก็ เป็นหูแล้วก็บอก ไหม

เป็นเงินเป็นทองแท้เลยเอาลองดูนะ
น่าจะเลี้ยงได้ง่ายด้วยแล้วก็ใช้อะไรที่เอามาเป็นองค์ประกอบไม่ยาก